อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการทะเลาะกันค่ะคุณผู้ชม
พ่อค้าส่งกุ้งเนี่ยทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
เนื่องจากเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะถอยรถออกมา
พอถอยรถออกมาเนี่ยจะชนกับรถของทางฝั่งพ่อค้าส่งกุ้ง
ทีนี้ค่ะก็เลยกลายเป็นเหตุบานปลายจนกระทั่งไปยิงกัน
คือเขาเขาคุยกันอยู่ นะครับแต่เดี๋ยวจะเห็นผู้ชายคนสวมเสื้อสีแดงเนี่ย ค่ะ
วิ่งออกมาจากเนี่ยเพลิงด้านขวาเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ซึ่งนี่กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้นะ
นายวิเชียนตั้งสุวรรณกุลอายุหกสิบห้าปี
เป็นพ่อค้าส่งกุ้งเขาใส่เสื้อลายๆนั่นนะคุณผู้ชม
เอาอาวุธปืนนี่

แล้วก็เดี๋ยวล้มเลยนะฮะ แล้วเนี่ย
คนสวมเสื้อสีแดงเนี่ยคือนายอิทธิชัย

แล้วตัวนายอิทธิชัยที่ถูกยิงเนี่ยนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัส

เพื่อนบ้านถอยรถออกมา
แล้วเกือบจะชนรถของนายวิเชียนที่เป็นพ่อค้าส่งกุ้ง
ทีนี้ก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
จนก่อเหตุยิงกันแบบนี้
หลังจากนั้นพ่อค้าส่งกุ้งนายวิเชียนก็วิ่งหนีไป
แล้วเมื่อตอนประมาณเกือบตีสองที่ผ่านมา
ทางตำรวจชุดสืบสวนสพศรีราชาจับกลุ่มตัวนายวิเชียน
พ่อค้าส่งกุ้งที่ก่อเหตุยิงเพื่อนบ้านได้แล้ว
ของกลางเนี่ยก็มีอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดสีดำหนึ่งกระบอก
มีปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดหนึ่งปลอก
แล้วก็ซองพกในสีดำอีกหนึ่งอัน
ทีนี้นายวิเชียนก็รับสารภาพนะคะว่าลงมือก่อเหตุจริง

ระหว่างนั้นมีรถยนต์ของคู่กรณีถอยออกมา
ทางด้านนายวิเชียนพ่อค้ากุ้งเนี่ยก็เลยบีบแตร่เตือน
แต่โดนฝั่งเพื่อนบ้านนั้นถูกต่อว่าว่าขับรถเร็ว
ทีนี้ ก็ขับรถกลับบ้านไปแล้วคู่กรณีเนี่ยตามมาต่อว่าอีก
ตัวนายวิเชียนเนี่ยก็เลยเกิดความโมโหพอโมโหแล้วก็เอาอาวุธปืนเนี่ยไปเคลียร์กับเพื่อนบ้านที่บ้าน
แล้วตอนนั้นเนี่ยนายวิเชียรบอกว่าฝั่งคู่กรณีเนี่ยจะออกมาทำร้ายนายวิเชียรก็เลยป้องกันตัวชักอาวุธปืนมา
แล้วก็ยิงไปหนึ่งนัดหลังจากนั้นก็หลบหนีแล้วก็มาโดนเจ้าหน้าที่จับกุมได้
เจตนาก่อนจะนำตัวนายวิเชียรพ่อค้ากุ้งเนี่ยนะคะส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตาม